ทีนี้อยากชวนคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
สาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องมีมาตรการในการกักตัว
คนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอย่างเข้มงวด
คือไม่ให้เดินทางกลับไปกักตัวเองที่บ้าน
แต่ต้องไปกักตัวในที่ที่รัฐจัดไว้ให้

เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็คือกลับไปกักตัวเองที่บ้าน
แต่ว่าก็ไม่ได้กักตัวแบบจริงจังมากนักอะค่ะ

ตอนนี้แม่คืออาการวิกฤตนะคะ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์
นายแพทย์พิเศษโอภาษพุทธเจริญ
หัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์

กรณีของคุณป้าคนนึงอยู่บ้านสบายดี
ติดโควิดเพราะลูกสาวที่กลับมาจากต่างประเทศ
แต่ไม่ระวังเรื่องการกักตัว สิบสี่ วัน
เพราะคิดว่าตัวเองยังไม่มีอาการไม่น่าจะป่วย

วันที่คุณป้ามาตรวจอาการคล้ายเป็นหวัดมาหกวัน

อีกวันถัดมาอาการปอดอักเสบชัดขึ้น
คนไข้หายใจเหนื่อยจนระบบหายใจล้มเหลวอย่างรวดเร็ว
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจและย้ายเข้าห้องไอซียู

คุณหมอบอกว่าเข้าใจถึงความรู้สึกของลูกสาวเลย
มารู้ทีหลังว่าแม่ต้องมานอนไอซียู
เพราะตัวเองไม่ระวังเรื่องการกักตัวค่ะ

ข้อมูลปัจจุบันของเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ย
คือเมื่อก่อนเราเข้าใจว่า
ถ้าคุณยังไม่มีอาการต่อให้มีเชื้อคุณแพร่ไม่ได้
แต่ตอนนี้นะคะต่อให้ไม่มีอาการหรือก่อนจะมีอาการ
ก็มีสิทธิ์แพร่ให้กับคนอื่นได้แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นขอย้ำไว้ตรงนี้อีกครั้งนะ

ต่อให้คุณกลับมาจากต่างประเทศประเทศไหนก็ตาม
แม้ว่าคุณจะไม่มีอาการวัดไข้แล้วก็ไม่สูง
ไม่มีไข้ไม่มีไอไม่หอบเหนื่อย
แต่คุณก็ต้องกักตัวอย่างเคร่งครัดสิบสี่วัน
โดยไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอาการ
ไม่ได้แปลว่าไม่ติดเชื้อค่ะ
คุณหมอบอกว่าต้องรู้ตัวเองว่าอาจจะทำให้คนในครอบครัวที่เรารัก
ป่วยจากความไม่เข้าใจและไม่มีระเบียบวินัยของตัวเองได้
ย้ำอีกครั้งกลับมาจากต่างประเทศประเทศไหนก็ตาม
ต้องกักตัว สิบสี่ วันอย่างเคร่งครัดให้ครบด้วย
เพราะว่าสิบสี่วันเนี่ยจริงแล้ว
คือเป็นแค่ช่วงระยะเวลาเบื้องต้นนะ
หลังจากนั้นมันก็ยังมีโอกาสที่ว่าเชื้อจะแพร่สู่คนอื่น

เพราะฉะนั้นสิบสี่วันนี้คือช่วงเวลาสำคัญ
สำหรับคนที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่

คุณเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

อย่าเพิ่งไปใกล้ชิดกับพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่